ดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้จริงแล้วคือมันเป็นเรื่องที่อยู่ดีๆเนี่ย
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เหมือนหลอนหลอนอะไรสักอย่างแล้วถือมีดบุกเข้าไป
มีบ้านสามหลังมันอยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันนั่นแหละ
ก็บ้านของตัวผู้ก่อเหตุอยู่ตรงกลางหลังหนึ่งก็เหมือนเป็นญาติกัน
เป็นลักษณะเป็นหลานเขยของบ้านหลังนี้อีกหลังหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านถือมีดเข้าไป
ไปแทงคนในบ้านสองหลังข้าง ๆเออแทงเขาตายเลยและเจ้าตัวบอกว่ามันมาจากที่ถูกกดดัน เฮ้ย
เพราะตัวเองย้ายมาจากต่างถิ่นมาอยู่ที่นี่ชอบโดนด่าว่าแล้วมันเก็บกฎเอาไว้
แล้วอ้างว่าตัวเองเนี่ยถูกสองบ้านนี้ใครไม่รู้ล่ะสักคน
มาวางยาเบื่อหมาจนหมาสองตัวเขาตาย เออเขาก็เลยเก็บกดเรื่องนี้ไว้ อ่า
แล้วเดี๋ยวลองไปดูค่ะว่าเมียของคนตายสภาพเป็นยังไงตอนเห็นศพสามีค่ะ
โอ้ยเป็นลมไปเลยนะคะ
คือเธอร้องไห้เสียใจมากเพราะสามีเธอถูกแทงอะค่ะจนเสียชีวิต
นี่คือนางสุนทรชัยศรีอายุห้าสิบหกปีนะคะ บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ตำบลหนองคู
สามีของนางสุนทร พอได้รับแจ้งเหตุก็ไปดูที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวเนี่ยมีรอยเลือดนะคะจำนวนมากเลยอยู่ตรง
เยอะจริงจริงตรงโถงของบ้านแล้วก็มีตรงบริเวณห้อง
พระแล้วก็มีร่องรอยของการต่อสู้ด้วย ตัวคนตายเนี่ยนะคะจริง
จริงเนี่ยก่อนตำรวจจะไปถึงเนี่ยเขาส่งโรงพยาบาลไปก่อน
แต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่คนเดียวที่ตาย
คนที่ตายอีกคนนึงคือนายชัยโยขันเงิน
คนตายคนแรกนายสำเริงใช่ไหมอีกคนคือนายชายโยค่ะ
นายชายโยเนี่ยอายุสี่สิบเก้าปีเอาจริงๆบ้านของนายชายโย
ก็เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันที่ขวัญเล่าไป
ตรงนั้นเนี่ยอยู่ใกล้เลยกับคนตายคนแรกคือนายสำเริง
แล้วสภาพ สภาพเขาคือเนี่ยจมกองเลือดอยู่แบบนั้นนะคะ
ไม่สวมเสื้อผ้านุ่งสโรงถูกแทงเข้าที่บริเวณอกค่ะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองคูค่ะนายสัตยาพลชัย
เล่าแบบนี้บอกรู้แหละว่าตัวผู้ก่อเหตุเป็นใคร
นี่นะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกคนก่อเหตุคือในหนึ่ง
หรือนายบุญสินบุญเรืองอายุสี่สิบเอ็ดปี
จริงพื้นเพลของในหนึ่งในหนึ่งไม่ได้เป็นคนพื้นที่นี้นะ
เขาเป็นคนชาวบ้านหนองหงอกอยู่ที่ตำบลหนองหิน
เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะมาได้เมียอยู่ที่บ้านหนองคู
มาได้สองปีแล้วมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่ในหนึ่งชอบดื่มเหล้าชอบดมกาว
แล้วเอาจริงนี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่า
บ้านเขาสามคนอยู่ระแวกเดียวกันเลย
บ้านในหนึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านคนตายสอง
คุณผู้ชมดูแผนผังที่เราทำให้

คนซ้ายฝั่งซ้ายนายชโยคนที่เสียชีวิตนั่นแหละ

ส่วนบ้านของนายสำเริงก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นี่แหละค่ะคือที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟัง
แล้วเขาบอกว่าตัวนายชายโยจริงเป็นนุ่มโสดนะอยู่คนเดียว
ชอบทำบุญชอบช่วยงานวัดทำมาหากินเป็นคนดีอะ
แต่มาถูกฆ่าโหดเขี้ยมไม่รู้หรอกว่าปัญหาระหว่างเขากับในหนึ่งนายชโยคืออะไร
แต่ในหนึ่งกับนายสำเริงเขาบอกว่ามีเรื่องทะเลาะกันอะจริง
ในหนึ่งชอบเข้าใจว่านายสำเริงไปวางยาเบื่อหมา

หนองหินของเขาอะแหละ แล้วไปเจอมีด มีดอาวุธที่ใช้แทงทั้งสองคนจนตาย
พเหมือนกัน เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่เขาบอกว่าเห็นตอนที่ในหนึ่งเนี่ยพยายามหลบหนีไปกับเมีย

หลบหนีไปกับเมียค่ะแต่สุดท้ายตำรวจไปตามรวบได้อย่างรวดเร็ว

จับตัวมาที่โรงพักค่ะมากับเมียเลยค่ะ
เจ้าตัวในหนึ่งรับสารภาพแหละบอกทำจริง

โกรธแค้นไงแล้วกินเหล้าก่อนด้วยก่อนจะไปแทงสองคนนั้น
เขาบอกว่าเขาเริ่มจากที่ไปแทงนายชัยโยที่บ้านก่อน
ไปแทงชายโยเนี่ยที่อกหนึ่งครั้ง
ต่อด้วยไปแทงนายสำเริงสองครั้งที่ท้องกับกลางหลัง

ตำรวจสอบถามเพิ่มเติมอีกเจ้าตัวในหนึ่งบอกแบบนี้

แล้วเอาจริงนะคุณตำรวจผมไม่ได้คิดว่าเขาจะตายด้วย
ทำไปเพราะเมาแล้วก็แค้นใจ
อ้าวหนึ่งหนึ่งแค้นใจเรื่องอะไรอะหนึ่ง
หนึ่งบอกก็ทั้งคู่ชอบมาดูถูกเหยียดหยามผม
ชอบมาด่าว่าผมเป็นไอ้ขี้เหล้าไอ้ขี้ยา
เอาแต่อาศัยบ้านเมียอยู่ไม่มีปัญญาจะหาเลี้ยงเมีย
แล้วบอกด้วยว่าหมาผมมาสองตัวที่บ้านถูกวางยาเบื่อ
ต้องเป็นใครสักคนน่ะในสองคนนี้ที่วางยาเบื่อหมานะ
เขาบอกหมาตัวแรกตายเนี่ยยังไม่รู้หรอกตอนนั้นเป็นนายสำเริงหรือนายชัยโย
แต่หมาที่ตายดันโดนเอาซากหมามาโยนทิ้งหน้าบ้านเขาด้วย
เขาก็เลยมองว่านี่เป็นการเยาะเย้ยเขาแน่
ส่วนหมาอีกตัวนึงเนี่ยถูกวางยาเบื่อตายเหมือนกันตายก่อนสามวัน
สามวันที่เขาจะไปก่อเหตุแทงสองคนนี้นี่แหละค่ะ
มั่นใจว่าสองคนนี้ต้องรวมหัวกันแน่นอนมาวางยาเบื่อหมา
ก็เลยเอามีดไปแทงนายชัยโยแล้วก็แทงนายสำเริงนั่นแหละ
ทีนี้พอหลังเกิดเหตุกลับไปหาเมีย
แล้วบอกเมียว่าไปหนีไปด้วยกันไปบ้านเกิดเถอะ

ติดยา อาศัยเมียอยู่ เราเป็นยาหาเลี้ยงเขาอีกคนนึงเพิ่นเคยยิงปืน อืมครับ อืม อืมอืม ยิงปืนใส่พวกผมเหมือนออกผมบอกว่าเพิ่นยิงใส่นกใส่หนูน่ะตัวสุดท้ายตายของสามมือครับ
แปลว่ามากกว่าหนึ่งตัวเหรอ ตัวก้อนเขาเบื่อแล้วมันถิ่มที่หน้าบ้านผมครับ ผมไม่เคยไปติดตายครับ
เขาบอกเขาไม่คิดว่าจะทำให้ตายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตายด้วย
ผมแทงเสร็จแล้วผมก็วิ่งสุดท้ายนั่นแหละ
เจอตำรวจตั้งจุดตรวจก็เลยโดนจับอย่างที่เห็นน่ะนะคะ

ไปเจอใครอะเจอนางสุนทรอะ
เมียของนายสำเริงที่ร้องไห้จนเป็นลมอะพี่อุ๋ย
เขาบอกว่าตัวเมียของนายสำเริงเนี่ย
มีศักดิ์เป็นน้าของผู้ก่อเหตุนะพี่อุ๋ย เออเพราะตัว เหรอ
ผู้ก่อเหตุในหนึ่งอะเท่ากับว่าจะกลายเป็นหลานเขยของ
ของเขาไง อ่าทีนี้ตอนเขาเขาเล่าแบบนี้นะตอนเกิดเหตุอะ อืม
ก่อนหนึ่งทุ่ม ตัวผัวเขาเนี่ยแล้วก็ลูกสาวอายุยี่สิบสี่ปีและ
จริงมีหลานสาวสองขวบอยู่ด้วยนะแล้วก็ตัวเธอด้วยจริงอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ในหนึ่งบุกมาหลังบ้านตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าสามีกำลังเลี้ยงหลานอยู่
ก็วิ่งเข้าไปหลบในห้องพระแต่ในหนึ่งอะผลักประตูเข้ามาเลย
แล้วตะโกนคำว่า วันนี้จะฆ่าล้างครัว

แบบนี้เลยเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยคือเข้ามาเสร็จตัวเธอเปิดประตู
เธอเห็นแล้วว่าในหนึ่งเนี่ยเอามีดออกมา พยายามจะปิดประตูนะ
แต่ปิดไม่ได้ในหนึ่งแรงเยอะกว่าไง
จริงเธอตะโกนจะให้เพื่อนบ้านมาช่วยด้วย
สุดท้ายในหนึ่งพังประตูเข้ามานะคะแล้ว จังหวะสามีเธอเล่าแบบนี้นะ
ว่าสามีพยายามจะปกป้องทุกคนสุดท้ายเลยโดนแทงค่ะ
เธอเป็นน้าของคนก่อเหตุใช่ไหม

ผู้ตายเป็นผู้เป็นน้าเขยของคนก่อเหตุ

เพราะว่านี่แหละค่ะอย่างที่บอก
คืออ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะกำลังสับสนเรื่องของการ

คือเอาจริงเนี่ยตัวเธอเนี่ยภรรยา
คือเธอเนี่ยมีศักดิ์เป็นเหมือนเป็น
น้าน้าของตัวผู้ก่อเหตุก็คือน้าของในเขย

ทีนี้เขาบอกว่าเธอเล่าแบบนี้ว่า

ในหนึ่งอะเคยมีปัญหามีปัญหากับบ้านเธอมาตลอด

เรื่องของไฟเธอเล่าแบบนี้มาเป็นเรื่องของไฟส่องสว่าง

เพราะบ้านของนายหนึ่งจะไปต่อพ่วงไฟที่บ้านของเธอ
แล้วชอบเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืน

กลัวไงโอ้โหค่าไฟมันก็เยอะนะ

ไปเตือนบอกเออปิดไฟบ้างเถอะ

เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์ในในหนึ่งเนี่ย
ริงเคยถือมีดมาที่บ้านแล้วรอบหนึ่งด้วยนะ

กลายเป็นว่าเกิดเหตุชกต่อยกันที่หน้าบ้านนะคะ
ทีนี้เธอบอกว่าตัวเธออะ

เพราะอะไรที่เป็นน้าของในหนึ่ง

มาแต่งงานอยู่กินกับหลานสาวของเธอนั่นแหละ

แปลกใจสิ่งที่เธอรับไม่ได้

สะใจที่ตัวผัวของเขาเนี่ย
ไปฆ่านายสำเริงกับนายชัยโยจนตาย

เลยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้หนักเลยค่ะ
บอกว่าทีหน้าทีหลังตาไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันจะเปิดยังไงก็ช่างหัวมัน พอได้สามสี่วันไอ้ผัวมันมาดักตีตาอยู่ที่ถนนน่ะมันไปฟ้อง
มัน มันบอกว่าตาสำด่ามัน มันก็เก็บมาเรื่อยๆไงมันก็มาจริงๆนี่ไง แกแกฟันตาเลยเหรอครับ จ้วงแทงตาเลย เออเอาสรุปแล้วจริงๆแล้วมันเหมือนก็มันก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวไปเลยเนาะ
แทงกันของคนในครอบครัวซะอย่างนั้น
ทีนี้นะคะทางด้านของเรื่องของพิธีศพเนี่ยค่ะ
ครอบครัวก็นำศพทั้งคู่ไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่พักสงฆ์ป่าเทพประชาบำรุงนะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มาช่วยกันช่วยงานกัน
มาแสดงความอาลัยแล้วก็ประนามการกระทำของนายหนึ่งนะคะ

คนตายอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนบ้าน
พี่สาวนะนางเรวดีขันเงินนะคะ
คือพี่บอกแบบนี้เอาจริงวันเกิดเหตุอะ
เพิ่งกำลังเอาตอนเกิดเหตุเลย
พี่บอกคุยโทรศัพท์กับน้องชายอยู่ตอนนั้น
น้องโทรมาถามชัยโยโทรมาถามว่าพี่พี่เป็นไงบ้าง

แล้วตัวนายชัยโยก็บอกว่าเนี่ยผมกำลังทำกับข้าวกินอยู่ในครัวนะพี่
จู่เธอบอกเธอได้ยินเสียงน้องร้องตะโกนเสียงดัง
ด้วยความเจ็บปวดว่าโอ๊ยโอ๊ย
ก่อนที่โทรศัพท์เหมือนมันจะหล่นลงพื้น
ตอนนั้นคิดในใจนี่สภาพโทรศัพท์
ตอนนั้นคิดแค่ว่าอุ้ยสงสัยชัยโยน้องชายลื่นล้มหรือเปล่า
ก็เลยพยายามโทรกลับแต่ว่าติดต่อไม่ได้แล้ว
จนสองทุ่มมารู้ข่าวร้ายว่าน้องโดนแทง
ก็เลยเดินทางจากกรุงเทพมาทันทีค่ะ
ยืนยันเลยนะว่าน้องชายไม่เคยมีเรื่องมีราวมีปัญหากับในหนึ่ง

สายก็ยังค้างอยู่ที่พี่พี่ก็บอก
พอเขาบอกโอ๊ยใช่ไหม
พี่ก็บอกฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โย
โยเป็นไรเปล่าพี่ก็ถาม
นี่พี่ก็เอาโทรศัพท์มาดูมันก็ แว๊บอะนะ
คือสัญญาณทางโน้นมันไม่มีแล้วอะคือตอนที่เขาโอ๊ยอะแสดงว่าเขาโดนแทงไปแล้วแล้วโทรศัพท์มันตกหลุดมือพอพี่ไปเห็นแผลแล้วพี่ก็รับไม่ได้
พี่รับไม่ได้คือพี่ได้ยินเสียงน้องร้องอะ
แต่พี่ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรน้องได้อะ
ความคิดของพี่คือมันโหดเยี่ยมเกินไปอะ
ทีนี้มาทางฝั่งของนางรัฐใจขันเงินคนนี้เป็นใคร

ป้าเมียในหนึ่งเล่าแบบนี้ว่า
จริงก่อนหน้านี้ในหนึ่งเคยถือมีดมาหาเรื่องที่บ้านป้าเหมือนกันนะ

เพราะที่บ้านมีหลานเล็กกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกทำร้าย
เอาจริงในหนึ่งชอบตะโกนด่าชาวบ้านเขาไปทั่ว

ป้าพูดแบบนี้คิดว่าในหนึ่งมันคงเมายาบ้าแล้วเมากาวแล้วหลาย

มีหลายคนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่กล้าหลับกล้านอนกันเลยนะ

ส่วนนายชายโยป้าบอกป้าไม่เคยเห็นว่ามีปัญหากับในหนึ่งเลยนะ
สงสารนายชโยจริงไม่น่ามาตายแบบนี้
คุณผู้ชมคะคือตอนนี้เนี่ยไม่มีการนำตัวในหนึ่งไปทำแผนนะคะ
ก็อาจจะกลัวเรื่องของการรุมประชาทัณฑ์อะไรหรืออย่างไรนั่นแหละนะ